ยีลาฟครับมันหลุดออกมาก็วุ่นวายกันทั้งสี่แยก

วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งไปไปไปไหนคะ โอ้โห

คุณคิดบ้างหรือเปล่าว่ามันจะเกิดขึ้น
ในถนนของประเทศไทย
ไม่สิปกติก็เจอแต่ในสวนสัตว์
เออไม่ก็เห็นแต่ในหนัง
แล้วยีลาฟเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ส่วนใหญ่
มันอยู่ที่แอฟริกา เออแล้วตรงเนี้ย ไม่มีบ้านเราเท่าไหร่หรอก
บ้านเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอะ ติดกันเป็นแถวเลย สี่แยกไหนคะ
แถวถนนสายสามศูนย์สี่ฉะเชิงเซาพนมสารคาม
ช่วงบริเวณสี่แยกไฟแดงพอดีเป๊ะเลยครับ เนี่ย ค่ะ
จริงจริงมันโดนบรรทุกมาตรงนี้แล้วทีนี้มันหลุดออกมาเพราะกรอนที่เป็น
ตัวที่มันล็อกไอ้ตัวกล่องไม้ตู้ไม้อะนะ เออมันเหมือนกับว่าชำรุดเสียหาย
ค่ะ ยีราฟมันเลยอาศัยจังหวะหลบหนีออกมาได้ครับ โอ้โห โอ้โหแล้วทีเนี้ย
มันก็แตกตื่นสิครับแล้วคนก็ตกอกตกใจแล้วไม่ได้มาตัวเดียว
มาสองตัวมาสองตัวแต่ไม่ตรงนะสองตัวมันวิ่งหนีออกกัน
เฉียงเฉียง เฉียงเฉียงเฉียงไม่ใช่สองตัวตรงนะครับ
แล้ว หยุดยังไงก็หยุดไม่อยู่ ร้อนถึงเจ้าหน้าที่ต้องไปไล่ล่าจับมันให้ได้ ทำไงคะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอย่างหนึ่งเขาจับได้แล้วหนึ่งตัวอ่า
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยฉะเชิงเซานะครับจับได้หนึ่งตัวเพราะมันหลุดมาสองใช่ไหม
ใช่ตัวหนึ่งก็โดนจับได้แล้ว ถูกต้อง เขายิงยาสลบ
อีกตัวหนึ่งยังจับไม่ได้จนถึงป่านนี้เวลานี้ก็ยังจับไม่ได้
หาไม่เจอแต่ไอ้ตัวที่มันหลุดไปเนี่ยนะครับไอ้ตัวที่ยังหาไม่เจอเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขายืนยันมาว่ายิงไปเลยนะสามดอก ยิงยาสลบไปแล้ว
มันก็ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ไม่ ได้มาหลุด วันนี้นะ หลุดตั้งแต่เมื่อวานแล้วเอาวันนี้เขา เขาระดมกำลังลงไปอย่างเต็มที่นะ ใช่ เหตุการณ์ข้ามวันข้ามคืนแล้วเขาหากันทั้งคืนแล้วอะ ค่ะ
เพื่อที่จะหาเจ้ายีราฟตัวนี้ให้ได้คือเขาเนี่ยนะครับไปถามผู้เชี่ยวชาญกันมา
ว่าถ้าเกิดยีราฟมันหลุดมาในประเทศตรงประเทศไทยแล้วอย่างนี้มันจะอยู่ได้ไหมมันจะยังไง
ไม่ใช่สภาพพื้นที่ของมันคือถ้ามันไม่มีอาหารอันนี้เป็นน่าเป็นกังวลว่ามันอาจจะตายได้
เพราะว่าในพื้นที่ตรงนั้นมันไม่ใช่มีอาหารของมัน แล้วถ้าเกิดว่ามันโดนยิงยาสลบแล้วสลบไปอะ เออสลบไป
ไปเจอกับสิงสารสัตว์ที่เป็นพิษเป็นภัยกับมัน
รวมไปถึงรวมไปถึงสุนัขด้วยใครจะ ไปคิดไอ้สุนัขที่เป็นสุนัขจรจัด ค่ะ

แล้วยีราฟมันไม่ใช่แบบสัตว์นักล่าหรือว่ามันจะไปหาอะไรกินได้เหมือนสัตว์ทั่วไป
ก็เป็นห่วงมันอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมแล้วคือมันจะเอายีราฟสองตัวนี้ไปที่สวนสัตว์ที่จะเปิดใหม่อยู่ปาจีนบุรี

ทีมข่าวของเราก็ไปติดตามแหละเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะ